ยังคงต้องตามกันต่อแล้วค่ะสำหรับคดีน้องฟอสน้องสปายนะคะ
ที่ถูกยิงที่เขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุหกคนถูกควบคุมตัวทั้งหมดแล้ว
คนสำคัญก็คือเสียอ้วนเป็นทั้งคนบงการ
แล้วก็เป็นคนลงมือยิงด้วยครับตอนนี้ก็ต้องหามูลเหตุว่าตกลงแล้ว
เสียอ้วนทำไปเพราะอะไรเป็นเรื่องของความแค้นความรัก
หรือเป็นเรื่องของเงินเป็นลักษณะของบันดาลโทษะหรือเปล่า
คือต่อให้ไม่หามูลเหตุเนี่ยแต่ดูเหมือนว่า
เสียอ้วนเองก็พยายามจะบอกมูลเหตุออกมาจากในเรือนจำด้วยซ้ำ
ใช่เสียอ้วนก็ยืนยันว่าโอนเงินให้กับครอบครัวของน้องสปาย
เจ็ดล้านบาทคือตัวเลขนี้จากปากเสียอ้วน
ใช่แล้วก็มีตัวเลขจากปากของคนสนิทเสียอ้วนก็คือโจ้สปอร์ตไลท์
ที่เขาบอกว่ามีหลักฐานที่เป็นสลิปการโอนเงินที่เสียอ้วนเนี่ย
ส่งให้กับทนายความคนสนิทของเสียอ้วนรวบรวมเอาไว้เพราะว่าก่อนหน้านี้
เสียอ้วนเคยมีความคิดที่ว่าอยากจะฟ้องร้องเรียกเงินที่เสียอ้วนให้กับครอบครัวน้องสปาย
คืนมาเพราะว่าเสียอ้วนอกหักจากน้องสปายน้องสปายไม่ยอมแต่งงานด้วย
ก็มีตัวเลขสักประมาณ สี่ห้า ล้านบาท แล้วโจ้สปอตไลท์ยังได้เปิดเผยข้อมูลล่าสุดออกมาอีก
ว่ามีคนเล่าให้ฟังว่าเสียอ้วนยิงเพราะบันดาลโทษะ
วันนั้นที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีเนี่ยจะไปทวงหนี้อืม
เจอน้องสปายน้องสปายกลับบอกว่าถ้าพี่อยากได้เงินพี่ก็ไปเจอกันในชั้นศาล
ค่ะ ทีนี้ก็ต้องแยกเป็นสองเรื่องนะคะ ก็เลยบันดาลโทษะแล้วก็ยิงทั้งคู่ตาย
เรื่องที่เสียอ้วนฆ่าคนตายฆ่าน้องฟอสน้องสปาย
แล้วก็เรื่องของเงินที่เสียอ้วนโอนให้กับทางครอบครัวของน้องสปายและตัวน้องสปาย
ครับ เรื่องของเงินเนี่ยค่ะครอบครัวของน้องสปายก็ยืนยันว่า
ไม่ได้เจ็ดล้านสี่ล้านอะไรอย่างที่โจ้สปอร์ตไลท์หรือว่าเสียอ้วนพูด
คือตัวคุณแม่ยังคงยืนยันนะคะจนถึงตอนนี้ก็ยืนยันว่าที่แม่รับรู้นะ
ก็คือหนึ่งล้านบาท ส่วนคุณพ่อของน้องสปายบอกว่ามีเงินเข้ามาในบัญชีเนี่ย
สองล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นคุณพ่อบอกแบบนี้ อืม
แล้วก็พอมีข่าวเรื่องของการโอนเงินให้กับครอบครัวของน้องสปาย
ครอบครัวของน้องสปายบอกว่าตอนนี้เครียดเหมือนกันนะ คือมันยังมีเรื่องของมูลเหตุแห่งการลงมือฆ่า
ที่บอกว่าเสียอ้วนโมโหสุดก็เพราะ พอมีปัญหากันแล้วเนี่ย
ยังเห็นภาพที่ครอบครัวนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
แล้วที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเงินใครใช้เงินใครอืม
ก็เลยทำให้เสียอ้วนเนี่ยโมโหมาก เนี่ย ค่ะ ทางครอบครัวของน้องสปายยืนยันว่า
เงินที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเนี่ยนะคะ เป็นเงินของน้องสปาย ครับอืม
บอกว่าน้องสปายทำงานเดือนเดือนนึงเนี่ยมีรายได้หลักแสนบาท
ก็เลยไปเที่ยวญี่ปุ่นกันทั้งครอบครัวแบบนี้ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยดูเหมือนว่าเสี่ยอ้วนนั้นพยายามจะใช้ปมปัญหาเรื่องนี้มาต่อสู้เพื่อบรรเทาโทษให้กับ การก่อเหตุอันอุกฉกรรจ์ของตัวเอง อืม
แล้วมันจะได้หรือเปล่าใช่ค่ะเพราะว่าการอ้างว่าบันดาลโทษะเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดนะคะ
ใช่ครับจะอ้างอย่างเดียวว่าเอาโมโหแล้วก็ชักปืนยิงเนี่ยมันไม่ได้
มันต้องมีที่มาที่ไปถ้าคุณจะบันดาลโทษะก่อนหน้านี้คุณเคยเตรียมการไหม
วางแผนในการฆ่าไหมลักษณะแบบนี้ค่ะ
คุณต้องตอบคำถามให้ได้ ครับอ่าก็มีผู้ที่เขาให้ความคิดเห็นเอาไว้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นนักกฎหมายนะฮะทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ
ได้กล่าวถึงกรณีที่นายธรรมรัฐสุวรรณโภษี หรือว่าโจ้สปอร์ตไลท์เจ้าของเพจ
ปอร์ตไลท์ภูเก็ตที่เป็นเพื่อนสนิทกับเสียอ้วนนะครับได้ให้ข้อมูลเรื่องเสียอ้วนกับน้องสปาย
ผ่านทางเฟซบุ๊กในข้อมูลต่างนานาอย่างที่เราเล่าให้ฟังเนี่ย
เฉพาะเรื่องการบันดาลโทษะวันที่ไปเจอกันที่เขาชีจันทร์
แล้วเสียอ้วนไปทวงหนี้แล้วโจ้สปอร์ตไลท์บอกว่ามีคนเล่าให้ฟังว่า
สปายบอกกับเสียอ้วนว่าถ้าพี่อ้วนอยากจะฟ้องอยากได้เงิน
ก็ให้ไปเจอกันที่ศาลก็เลยเป็นเหตุให้เสียอ้วนบันดาลโทษะ
แล้วก็ลงมือยิงน้องสปาย แล้วตอนที่ จะยิงแล้วฟอสจะพาหนีเนี่ย
ก็เลยยิงฟอสไปด้วยเนี่ยนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ
ทนายเดชาบอกว่าหากเป็นเรื่องจริงก็จะเข้าข่ายฆ่าคนตายโดยบันดาลโทษะ
โดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม
กระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้น
จะไม่ถือว่าเป็นการวางแผนฆ่าหรือฆ่าโดยไตรรอง
เพราะตั้งใจจะไปทวงเงินไม่ได้ตั้งใจไปฆ่า

เขาหมายถึงว่าถ้าไปต่อสู้กรณีแบบนี้ได้นะ
โดยสารจะพิจารณาโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบสอง
ซึ่งข้อเท็จจริงนี้จะเป็นประโยชน์ในการต่อสู้คดี
และลดโทษได้แต่ทั้งหลายทั้งปวง
ก็คือเสียอ้วนต้องพิสูจน์ให้ได้จริงว่าไม่ได้วางแผนฆ่า
แล้วมีการพูดแบบนั้นจริงในที่เกิดเหตุ
ไม่ใช่ฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วอ่า
กลายเป็นว่าวางแผนกันมาเนี่ยเพื่อจะมาทวงหนี้
พอมาเจอตัวลูกหนี้คือน้องสบายแล้วเนี่ย
น้องสปายไม่ยอมคืนเงินกลับบอกให้ไปฟ้องศาล
ก็จะเป็นคนละเรื่องแล้วจะกลายเป็นฆ่าคนตายโดยบันดาลโทษะ
ซึ่งสารจะลงโทษน้อยกว่าโทษที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้
ก็ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบสองอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากในการสู้คดี
ที่ที่โจ้สปอร์ตไลท์ออกมาพูดเนี่ยนะฮะนะฮะเพราะมันก็กลายเป็นว่าเหมือนบันดาลโทสะไง
เอาเงินไปแล้วนะหลอกเงินไปแต่ไม่คืน
ข่มเหงรังแก่ด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมอย่างร้ายแรงก็เลยฆ่า
ข้อที่จริงอันนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไง
ก็ต้องไปสืบกันต่อไปเขาก็ต้องเอาพยานมาสืบ
พยานเขาก็คือไอ้หกคนนั่นแหละนะไอ้ที่โดนจับไปแล้วลูกน้องเขาหกคน
ในบ่าวในบ๊อบบี้ในอะไรต่างในยันในอะไรพวกนี้
เอามารวมกันว่าไปทำอะไรกันถ้าทุกคนบอกว่าไปทวงหนี้
แล้วก็มีเหตุการณ์ตามที่โจ้สปอร์ตไลท์พูดจริงเนี่ยก็
ตัวเสียอ้วนก็มีแนวทางในการสู้คดีก็ไม่โดนประหาร
ก็รับสาภาพว่าฆ่าเขาจริงแต่บันดาลโทษะเพราะวันนั้นไปทวงเงิน
ไม่ยอมใช้ไม่ยอมใช้ไม่พอดันบอกให้ไปฟ้องศาลเอา
เขาก็โมโหไงเอาเงินเข้าไปเจ็ดล้านแล้วก็ไปเห็นภาพบาดตาบาดใจ
ซึ่งถ้าฟังจากคุณโจ้เนี่ยเคยเป็นแฟนกันถ้าเกิดมาเจอแฟนเราอยู่กับชายอื่น
อันนี้มันก็ต้องแน่นอนบันดาลโทษะซึ่งมีแนวคำตัดสินของสารที่ผ่านมาแล้ว
ก็เป็นข้อต่อสู้ได้ครับโอกาสในการที่จะรอดโทษประหารเนี่ยสูงมาก
ความเห็นผมส่วนตัวนะสูงมาก
ทีนี้มันมีปมเรื่องเงินเนี่ยนะครับที่มีข่าวว่าเสียอ้วนโอนเงินให้กับน้องสปายและครอบครัว
รวมแล้วเจ็ดล้านบาทเนี่ยตรงนี้นะครับทนายเดชามองว่าถ้าเสียอ้วนพิสูจน์ได้จริง
นะ ไอ้เงินยอดแบบเจ็ดล้านบาทขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นการให้โดยเสน่หาแล้ว
แต่เป็นการให้โดยมีข้อตกลงร่วมกันซึ่งเสียอ้วนเนี่ย อาจถูกทำให้เชื่อว่า
ทางพ่อแม่น้องสปายจะยกลูกสาวให้แต่ความเป็นจริงทางพ่อแม่น้องสปาย
ไม่เคยคิดยกลูกสาวให้เสียอ้วนเลยซึ่งหากเป็นลักษณะแบบนี้
เสียอ้วนก็สามารถฟ้องร้องเรียกเอาเงินคืนได้
มันเหมือนกับว่าเสียอ้วนพยายามจะสู้ เพื่อให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอกให้ความหวังเอาไว้
ถูกหลอกให้ความหวังแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้อะไรกลับมา
แต่ในขณะเดียวกันก็แนะนำให้ทางครอบครัวน้องสปาย
โอนเงินคืนกับเสียอ้วนไปซะไม่ว่าจะได้มาเท่าไหร่ก็แล้วแต่
เพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันก็เหมือนกับการผิดคำมั่นสัญญา ครับเงินเจ็ดล้านเนี่ยที่โจ้สปอตไลท์มาแฉก็คือแม่สปายหนึ่งล้านพ่อสองล้านแล้วก็สปายสี่รวมเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีมูลหนี้ แล้วเอาเงินเข้าไปทำไม นะเงินมันเยอะ นะเขาจะพิศวาสให้โดยเสน่หากับคุณแม่คุณพ่อเหรอเพราะฟังแล้วเนี่ยทั้งคุณแม่คุณพ่อทั้งทั้งเอ่อทั้งน้องสปายไม่ได้พิศวาสหรืออยากจะ
ไปเป็นครอบครัวเดียวกันกับเสียอ้วนเลยดูจากการให้สัมภาษณ์นะนะ
เสียอ้วนเป็นคนใจร้ายเคยล่วงเกินเคยบีบคอ
พ่อแม่ก็บอกไม่เคยคิดจะยกลูกสาวอะไรให้ต่าง
เอ๊ะแล้วเอาเงินเข้าไปทำไม
นี่ก็เป็นประเด็นสำคัญแล้วเงินเยอะแล้วโอนถี่โอนถี่โอนถี่
เดือนเงินรวมแล้วประมาณเจ็ดล้านบาทเนี่ย
ตามที่โจ้สปอร์ตไลท์ว่าเนี่ยมันก็เลยทำให้ข้อคิดว่ามันใช่โดยเสน่หาไหม
แต่ถ้าฟังฟังจากฟังจากข่าวจากอะไรต่างเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่โดยเสน่หา

ผมเชื่อว่าเขาอาจจะมีความเชื่อว่าพ่อแม่น้องสปายจะยกลูกสาวให้เขา
ซึ่งแม่ของน้องสปายให้สัมภาษณ์สื่อทำนองว่าเขาไม่เคยคิดจะยกให้เลย
เพราะฉะนั้นเขาโอนเข้าไปมันก็อาจจะเสียอ้วนถ้าเกิดเขาอยากได้เงินคืน
เขาก็ต้องฟ้องว่าเขาโดนหลอก นะโดนหลอกว่าจะยกลูกสาวให้แล้วไม่ยก

แล้วเงินที่ใช้ไปแล้วล่ะคะ ก็ใช้ไปแล้วก็
ไม่มีก็ต้องไปยึดบ้านยึดช่องยึดรถสองคันเนี่ย
ถ้าไม่มีก็ต้องต้องยึดคืนนะฮะสมมุติว่าชนะคดีนะ
ส่วนไอ้ที่ไปฆ่าเขาตายเนี่ยก็โอเคคุณก็ต้องรับโทษรับเวรรับกรรมของคุณไป
ชดใช้ค่าสินไหมไปคนละประเด็นคนละเรื่อง
กับไอ้ที่ว่าถูกกล่าวหาว่าหลอกอะไรต่างก็ไปต่อสู้กัน
อันนี้ต้องแยกคดีอย่างที่ทนายเดชาบอกนะ

ถ้าพิสูจน์ได้จริงว่าพ่อแม่น้องสปายไปหลอกเขา
แล้วก็เอาเงินเข้าไปก็ต้องคืนหรือว่าฟ้องอะไรก็ว่ากันไป
แต่มีคำถามว่าเอาแล้วอย่างนี้พ่อแม่น้องสปายครอบครัวน้องสปาย
หรือว่าครอบครัวน้องฟอสเขาจะเรียกร้องอะไรจากเสียอ้วนได้บ้าง
นายเดชาบอกว่าฟ้องแพ่งได้เลย
ครอบครัวน้องสปายกับครอบครัวน้องฟอสต้องฟ้องแพ่ง
เรียกค่าเสียหายจากการที่เสียอ้วนเนี่ยมาฆ่าลูกของตน
คือคดีอาญาก็จำคุกประหารชีวิตอะไรก็ว่ากันไป
แต่ค่าเสียหายไงเขาสูญเสียลูกไป
ลูกเขาจะต้องทำงานส่งเงินดูแลพ่อแม่ได้อีกกี่เดือนกี่ปีอะไรยังไง

ทีนี้อย่างที่เกิดคำถามล่ะค่ะว่าจะเป็นเรื่องของบันดาลโทษะหรือเปล่า
จากกรณีที่โจ้สปอร์ตไลท์คนสนิทของเสียอ้วนออกมาบอกว่า
ได้ยินมาว่าวันเกิดเหตุเสียอ้วนไปทวงเงินจากน้องสปาย
สปายไม่คืนแล้วก็ท้าทายให้ไปฟ้องร้องกัน
อ้วนก็เลยโมโหเอาปืนออกมายิงน้องสปายและน้องฟอส

ตรงนี้มันเรียกว่าบันดาลโทษะไหม
เพราะถ้าเป็นบันดาลโทษะมันเป็นเหตุแห่งการลดหย่อนโทษ
ก็เลยไปถามจากทางท่านรองอธิบดีอายการ
สำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุดนะคะ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอาจารย์ให้สัมภาษณ์
รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเอาไว้ด้วยนะคะ

คือเมื่อสักครู่นี้คุณโจ้คุณโจ้สปอร์ตไลท์เนี่ยนะคะ
คือฟังจากหลายทางมีข้อมูลหลายชุด
แต่ว่าโดยความเห็นส่วนตัวคุณโจ้นะ
มองว่าน่าจะเข้าบันดาลโทษะ
คงไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะไปทำร้ายเพื่อยิงอะอ่า

มีคนมีภาษณะมีที่พักมีการส่งต่อกัน
มันจะกลับมาเป็นบันดาลโทษะได้เหรอคะ?
มันก็อาจนะอาจจะนะแต่ต้องเข้าใจก่อน

เขามาทวงหนี้เนี่ยอันนี้รู้สึกจะฟังลำบากนะ
ทวงหนี้เนี่ยเงินเนี่ยโอนโอนเข้าบัญชีพ่อ

ถ้าจะทวงหนี้จะมาทวงกับเด็กอายุยี่สิบสองทำไม

มันไม่ใช่สะกดลอยมาทวงหนี้ในความเห็นผมนะ

แต่เขาจะอ้างได้ไหมว่าไม่ว่าจะให้บัญชีพ่อหรือบัญชีแม่
แต่ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสปาย
ได้ไหมถ้าเขาจะอ้างอะค่ะ

เงินก็เอาไปแล้วไงทวงกับพ่อกับแม่กับลูก
พร้อมหน้าพร้อมตากันไม่ดีกว่าเหรอ?
จะมาทวงกับลูกทำไมสปายมันจะมีตังค์ถึงขนาดขนาดนั้นให้คืน

ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ต้องกลับมานั่งนึกไง ค่ะ

เราคุยกันเรื่องตักกะความเป็นเหตุเป็นผล
ไปคุยไปคุยกับสปายไปทวงหนี้

เอาปืนไปตั้งสามกระบอกมันไม่ใช่ทวงหนี้หรอกนะ
ยังไงก็ดูแล้วไม่น่าจะใช่เรื่องทวงหนี้
ถ้าสมมุติตัดเรื่องทวงหนี้ออกนะคะ
เอ่อ หึงหวง อะ อันนี้จะเข้าลักษณะ

มีโอกาสถ้าจะบอกว่าหึงหวง
แล้วธรรมดาเป็นคนที่มีอาวุธปืนติดตัว
พออาวุธปืนติดตัวพอเห็นเกิดหวงหวง
เกิดมีอันนั้นก็อาจจะเป็นได้เนอะ

เอ๊ะทำไมจะมาตามจีบตามดู

เวลาเขาสู้กันจริงมันเคยมีคดีนี้

มีเช่ารถมีที่พัก

เตรียมมาก็จริงแต่สุดท้ายเนี่ย

ที่เห็นหน้ากันก็เลยบันดาลโทษะ

คือพอมันตั้งต้นที่ไต่ตรองเนี่ย
มันตัดบันดาลโทษะทิ้งออก

ตั้งต้นไต่ตรองเตรียมตัวมาแล้วนะเตรียมตัวมา

คือมันขึ้นต้นด้วยไตรตรองวางแผน

ไม่ใช่แล้วเพราะมันตั้งใจมาตั้งแต่ต้น

เกิดอาการหึงหวงโกรธ

นี่เป็นในมุมของอาจารย์ปรเมฆนะครับ